มาดูความขึ้นหน้าการเสียชีวิตของน้องกองบินครับ
ถูกลืมไว้ในรถรับส่งของศูนย์เด็กเล็กนะคุณผู้ชม
แต่ว่ามีข้อขัดแย้งอยู่หนึ่งเรื่องนะฮะ
เนื่องจากว่าผอของศูนย์ซึ่งเป็นผู้หญิงรับว่าเป็นคนขับ
แต่แม่ของน้องกองบินเห็นว่าวันที่มารับผู้ชายเป็นคนขับ

เมื่อวานนี้นะฮะตัวผอกับคุณครูได้เดินทางไปร่วมงานศพด้วย
แล้วก็ไปขอขมาศพน้องกองบินด้วย
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะฮะ

นี่ภาพที่เห็นนั้นคือทางด้านของคุณสุนิษฐาผูกพาณิชย์นะฮะ
หัวหน้าศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์วัดศรีมารามครับ
ซึ่งบอกว่าเป็นคนขับรถตู้ในวันที่เกิดเหตุ

นางสาววิไลวันริยาพันธ์ซึ่งเป็นครูเวร

อยู่ที่ ตำบลกระทูลอำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะ
ซึ่งก็เป็นที่ตั้งศพของน้องกองบินนะครับ

แล้วก็มีการมอบเงินให้กับครอบครัวหนึ่งแสนบาท
เพื่อช่วยเหลือเพิ่มเติมหลังจากที่ก่อนหน้านี้มอบไปแล้วหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
นางสาววิไลวันเนี่ยเข้าไปกอดนะฮะ
ยายทวดของน้องกองบินคือนางยินดีนะ
บอกว่าเสียใจขอโทษขออภัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

คือทั้งสองคนเนี่ยทั้งคุณครูเวรแล้วก็คนที่ขับเนี่ย
เป็นผอศูนย์เนี่ยทั้งสองคนก็บอกกับนักข่าวสั้นๆว่า
คือเขาเสียใจเสียใจอย่างสุดซึ้งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะรักลูกศิษย์เหมือนลูกแท้คนหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ทีนี้ทางด้านของนางจงปรานีนะครับ
ซึ่งเป็นยายของน้องกองบินก็บอกให้น้องกองบินเนี่ย
โหสิกรรมให้ทุกคนคือไปเคาะโลงศพ อโหสิกรรมให้เขานะลูกนะ
แล้วก็ไม่อยากให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับลูกหลานของใครอีก
การที่พ่อแม่เนี่ยมอบลูกหลานให้กับครูไปดูแลเนี่ย
มันคือการไว้ใจแล้วก็ให้เอาดวงใจไปไว้กับคุณครูที่ดูแลใช่ไหม
ก็หวังว่าจะดูแลกันให้ดีนะครับ
ซึ่งเดิมทีเนี่ยแม่ของน้องกองบินไม่อยากเลย
ไม่อยากให้กองบินไปเรียนเพราะว่ายังคงเป็นห่วง
แต่ยายเนี่ยอยากให้ไปเพราะว่าเป็นหลานชายคนแรกทุกคนก็เอาใจนะ
อยากจะให้ไปเอาสังคมกันก่อนไปปรับตัวเข้ากับเพื่อนให้ได้
อยากให้อะไรก็เขาก็ให้กันไปหมดเลยทำทุกอย่างให้กับน้องกองมินหมด
พอไปเรียนสัปดาห์แรกกลับมาเห็นน้องกองบินเนี่ยเปลี่ยนไปดีขึ้น
ของเล่นถอดรองเท้าเองเอาไปไว้ที่ที่เขาวางรองเท้า
ที่นอนเองเอาแม่น้องแม่น้องกองบินก็เห็นก็เลยใจอ่อนก็เลยยอมให้ไปเรียนนะฮะ
แต่ว่าเรียนได้แค่เดือนเดียวก็มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะฮะ
คุณแม่บอกว่าน้องคงทรมานมากนะคงจะเรียกหาทวดหายายหาแม่ตลอด
ขณะที่น้องติดอยู่ในรถตู้ในวันที่เกิดเหตุ
ไปฟังเสียงยายของน้องกองบินนะครับ
ก็เหนื่อยออกก็ไม่ได้มันทรมานขนาดไหนลองคิดได้อกชั่วโมงถ้าเจียงชั่วโมงเราก็อยู่ในเราแต่เราไปตูมันเราก็ยังอยู่ไม่ได้ตรงนี้มันตั้งอกชั่วโมงกว่านั้นมันก็ต้องทรมานน้องมันต้อง เรียกทัวจนนาทีสุดท้ายอะเพราะว่าทุมันจะมีอะไรมันคือทัวตลอด
ถ้าว่าน้องเขา ไปแบบเจ็บไข้ไม่บายนะเราก็ทำใจได้
แต่นี่น้องมันไปแบบทรมานมัน มันคิดนึงมันก็จุกอะน้องมัน
มันไม่ใช่ว่าแค้นแต่มันคือมันมันทำให้เรามันเจ็บอะ
นะฮะก็เป็นความรู้สึกของคนที่สูญเสียนะครับ
พูดเล่าวินาทีที่หัวใจสลายเนี่ย
ที่ต้องตัดสินใจให้ลูกชายไปเนี่ย
โดยคุณหมอบอกว่าคุณแม่มีสองทางเลือกให้คุณแม่นะ
หนึ่งถอดเครื่องช่วยหายใจ
ซึ่งเรื่องนี้หมอบอกว่าพ่อแม่ต้องเป็นคนถอดเอง

สอง หยุดให้ยากระตุ้นการเต้นของหัวใจ
ซึ่งพ่อกับแม่ตัดสินใจเลือกทางเลือกที่สอง
เพราะทำใจไม่ได้ที่พ่อแม่ต้องเป็นคนเอาเครื่องถอดนั้นออกจากลูก
แล้วให้ลูกหมดลมหายใจไปเองก็เลยเลือกข้อที่สองนะ

ลูกหนูก็คือแบบมันทรมานไปแล้ว
พี่ถามหมอหนูก็ถามหมอแล้วว่าโอกาสน้องกี่เปอร์เซ็นต์

หนูก็คิดด้วยนะก็คือจะไม่ถอดก่อน
หมอก็ถามแล้วว่าจะเอายังไงให้พ่อกับแม่ตัดสินใจคืนนั้น
หนูก็บอกว่าเออเผื่อลูกหนูรอดขึ้นมา
พอตื่นเช้าขึ้นมาคือลูกหนูแข็งหมดเลย
อยู่ที่พ่อกับแม่อย่างเดียวหมอบอกว่าให้พ่อแม่ตัดสินใจเอาเอง

ก็เป็นครึ่งวันนะกว่าจะแบบตัดสินใจกันได้
เพราะถ้าจะให้ถอดก็คือพ่อแม่ต้องถอดออกจากปากลูกเอง
ถ้าถอดก็คือจบทุกอย่างเลยจบทุกอย่าง

ก็เลยทางเลือกที่สองก็คือ

หนูก็เลยเออให้ก็ตัดสินใจนานอยู่นะ
เชื่อเหลือเกินว่าไม่ว่าจะเป็นทางเลือกไหน
มันบีบหัวใจทุกคนอยู่แล้ว ค่ะ

มันก็คือเป็นทางเลือกที่น้องต้องไปอยู่ดี
สำหรับงานสวดพระอภิษฐรรมศพของน้องกองบินนะฮะ
ครอบครัวจัดขึ้นห้าวันแล้วก็จะมีชาปนกิจในวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบสิงหาคมนี้ที่วัดห้วยกลางครับ
ส่วนความคืบหน้าของคดีทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกอาทิตย์เกิดก่อ
ผู้กำกับการสพพิปูนบอกว่าได้เรียกนางสุนิษฐาแล้วก็นางสาววิไลวันนะ
ผอกับครูเวรเนี่ยไปแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมก็คือข้อกล่าวหากระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ซึ่งทั้งสองคนก็รับสารภาพ
นะในทางคดีต้องรอสอบปากคำพยานเพิ่มอีก สองถึงสาม ปากนะฮะ
แล้วทางคดีแพ่งตำรวจจะเป็นคนกลางเจรจาคาดว่าจะมีการนัดหมายหลังจากเสร็จสิ้นงานศพของน้องกองบินนะครับ
ส่วนกรณีที่แม่กองบินให้การว่าคนขับรถตู้ที่มารับน้องไปเป็นผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิงไม่ใช่ผอศูนย์ที่มารับสารภาพ
ตำรวจก็คือพันธุ์ตำรวจเอกอาทิตย์บอกว่าจากการสอบปากคำเนี่ยชัดเจนว่าวันที่เกิดเหตุ
สามีของผอเป็นคนขับรถไปรับน้องกองบินที่บ้านเพราะผอเนี่ยต้องไปตลาดนะไปซื้อของมาให้แม่ทำแม่ครัวทำอาหารกลางวันในทุกเช้า
แต่หลังจากรับเสร็จเปลี่ยนมือให้กับผอเป็นคนขับต่อ นะหลังจากไปรับที่ตลาดก็คือรับที่ตลาดเสร็จปุ๊บผอเป็นคนขับต่อไปยังศูนย์นี้ยืนยันว่าไม่ใช่การปกปิดหรือว่าการเปลี่ยนตัวคนขับแต่อย่างใด ค่ะ
อันนี้ตำรวจก็สอบปากคำอย่างชัดเจนแล้วนะฮะก็หวังว่าเหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้นกับครอบครัวของใครอีกไม่ต้องสูญเสียเด็กกับเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้อีกนะครับ ค่ะ